กันที่จังหวัดบุรีรำนะครับมีโขลงช้างป่าสามสิบสองตัวออกมาหากินนอกเขตป่านะครับ
ก็ต้องมีการลาดตระเวนเพื่อเฝ้าระวังกันด้วยครับเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ออกลาดตระเวนในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าดงใหญ่ครับเพื่อเฝ้าระวังป้องกันไม่ให้ช้างออกมาหากินนอกเขตป่า
หรือว่าไปทำลายพืชสวนพืชไร่ของชาวบ้าน
ก็มีการบันทึกคลิปขณะที่ไปพบ
โขลงช้างป่าโขลงใหญ่สามสิบสองตัว
ซึ่งมีทั้งลูกช้างตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่
อาศัยกินอยู่กันที่บริเวณป่าเขากระป๊อกนะครับ
ที่ตำบลลำนางรอง

พบว่ามีประชากรช้างป่าครับ
ที่อยู่ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าดงใหญ่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตัว
คาดว่าตอนนี้น่าจะปริมาณเพิ่มขึ้นอีก
ก็ทำให้มีช้างป่าออกมาหากินนอกพื้นที่
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าได้มากขึ้น
ก็ต้องมีการหาแนวทางป้องกันอย่างต่อเนื่อง
เพื่อให้คนกับช้างนั้นสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับ
ซึ่งที่ผ่านมานอกจากจะเกิดปัญหาช้างป่าออกมาหากินนอกพื้นที่
แล้วก็ไปทำลายพืชไร่พืชสวนของเกษตรกรแล้ว
ก็ยังมีชาวบ้านถูกช้างทำร้ายจนเสียชีวิตด้วย

ส่วนช้างเองก็เคยโดนคนยิง
แล้วก็ไฟช็อตตายหลายตัวเช่นเดียวกัน
จึงต้องมีการวางมาตรการป้องกัน
เพื่อให้คนกับช้างนั้นสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับ